ทุกผู้ชมครับมีกลุ่มวัยรุ่นที่ราชบุรี
เขาไปเจอแสงประหลาดมันพุ่งลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
นี่สามทุ่มครึ่งนะพี่อุ๋ยผีมาเหรอ?

กระสือแน่เอาไปดูหน่อยนะฮะ อ่านี่ยังไง
เห็นชัดเลยโอ้ยคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะ
ที่เห็นชัดแบบไม่ต้องให้เราต้องไปตามไปสืบไปส่ออะ

มีเสียงบางคนบอกพลุใช่ไหม

แต่เขาบอกมาดูกันตอนหลังมาคุยกันเขาบอกกระสือแน่

ตรงนี้คือแถวพื้นที่ตำบลเจ็ดเสมียนนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะทุกผู้ชมครับ

คือพอเราซูมเข้าไปเนี่ยตรงจุดที่เจอแสงสีแดงที่เขาบอกเป็นกระสือเนี่ย
ตอนแรกแรกมันจะดูเป็นทรงกลมหน่อยนะฮะก่อนจะเปลี่ยนรูปร่างนะ
ข้างบนจะดูเป็นแท่งข้างล่างก็ยังดูกลมเหมือนเดิม
กระสือไหมล่ะ อ่าท่านผู้ชมว่ายังไงนะฮะ เราได้เจอกับกรีนนะฮะ
กรีนก็คือหญิงสาววัยยี่สิบสามปีที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เจอแสง
ประหลาดนี้ วันนี้กรีนพาเราไปดูจุดที่เจอแสง บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเมื่อสองวันก่อน วันนั้นกรีนกับเพื่อนรวมหกคนไปนั่งเล่นอยู่ที่ริมคลอง
ห่างจากบ้านห้าร้อยเมตร แล้วมีน้องในกลุ่มเนี่ยมองไปเห็นแสง
ประหลาด ทุกคนก็มองตามไป แล้วมีคนถ่ายคลิปนี่เห็นไหมฮะ จนมีพี่
คนหนึ่งบอกกระสือกระสือทีนี้ก็เลยตกใจรีบเป็นขี่จักรยานยนต์กลับ
บ้านด้วยความหวาดกลัว ที่คิดว่าเป็นกระสือเนี่ยเพราะว่าดวง
ไฟมันสีแดงกลมกระพริบแบบลอยขึ้นลอยลง อยู่เหนือยอดต้น
มะพร้าวสวนกล้วยสวนมะนาว แล้วแถวเนี้ยมันเป็นซอยเข้าออกบ้านของพวกเธอ
เข้าออกได้ทางเดียว อยู่ไกลค่ายทหารด้วย
ไม่มีทหารมาซ้อมรบยิงระเบิดยิงพลุควันอะไรพวกนี้ไม่มีแน่
แล้วที่ผ่านมาคนเท่าคนแก่ในพื้นที่ก็เคยบอกพวกเธอให้ฟัง

วงกลมสีแดงเลย แล้วพอเหมือนตกใจหรือว่าตกใจเสียงอะไรก็ลงเลย
อืม ตามในคลิปเลยอะค่ะ แล้วลักษณะอะค่ะเราคิดว่ามันเป็นพลุหรือว่าแสงไฟเลเซอร์หรืออะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ผูแน่นอนค่ะเพราะมันเป็นระยะที่เห็นคือเวลากลางซอยบ้านหนูเลย
ก็มันไม่ใช่ภูแน่แล้วก็ไกลจากค่ายทหารอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาที่เรามานั่งเล่นเนี่ย
เคยเจอบ้างไหมเคยเห็นแสงแปลกๆอย่างนี้บ้างไหมคะ ไม่เคยเลย ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเลย
อืมแล้วรอบรอบบริเวณนี้ค่ะเคยมีใครพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องกระสืออะไรนี่บ้างไหมคะ
เคยพูดเล่นๆกันค่ะเคยพูดเล่นๆกันกระซุงกระสืออะไรเงี้ยแต่ไม่เคยคิดว่ามีจริง
ตำนานนี้ตั้งอายุเล็ก

คนเท่าคนแก่ก็ตายกันนี่แหละ นานแล้วใช่ไหมคะ
นานแล้วสมัยโอ้ยกลกอะไรสมัยไหนเนาะ
นี่คุณป้าท่านนี้บอกก็ไม่ยืนยันเหมือนกันนะว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร
แต่เขาเล่ากันมาตั้งแต่สมัยก่อนนานมาแล้วตั้งแต่ป้าเป็นเด็ก
ยังไงคะ ปัจจุบันหกสิบแล้วว่ามันเคยมีกระสือจริง
เราก็เลยเอางี้ลองไปพิสูจน์เลยดีกว่า
พิสูจน์ผีกระสือเหรอคะ ถูกต้อง
ลองดูว่าเอ๊ะมันจะเป็นผีกระสือหรือว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
หรือว่ามันจะเป็นพลุเป็นเลเซอร์อะไรยังไง
ช่วงทุ่มครึ่งเลยนะเอาช่วงเวลาเดียวกับที่น้องกรีนกับเพื่อนเขาเจอเลย
มีชาวบ้านมารอดูด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อจะพิสูจน์กันนะ
แล้วเราก็เอาลูกบอลแสงสีเอาโดรนเอาพลุสี
ทดลองจุดในจุดที่เจอดวงไฟประหลาด
ลูกบอลแสงสีจากการทดลองเนี่ยไม่ตรงกับดวงไฟที่น้องเขาถ่ายคลิปได้เลยนะฮะ
แล้วมันลอยขึ้นไปได้แค่สามเมตร
ส่วนโดรนก็ไม่สามารถขึ้นได้เนื่องจากจุดที่เจอเนี่ย

เราก็ให้น้องที่เจอเนี่ยเอาพลุสี ไปทดลอง จุด ไม่มีกระพริบกระ เพิบอะไรแบบ
เพื่อจะให้ดูกันว่าเออมันใช่มันเหมือนไหมวันนั้นอะ
ทุกคนยืนยันว่าพอจุดไปแล้วมันไม่ใช่นะฮะ
แล้วถ้าเกิดคนจะเอาพลุหรือว่าเอาโดรนเอาเลเซอร์เข้าไปจุดแถวนั้น
เขาบอกมันก็เข้าไปยากมากนะ
มันเต็มไปด้วยสวนด้วยต้นไม้ ด้วยป่าย่าอะไรพวกนี้มันไม่ได้เข้าไปง่ายมันเข้าออกได้ทางเดียว
อ้าว ยังพิสูจน์ไม่ได้นะฮะ เราก็พยายามทดลองดู
กลัวแค่ว่าจะมีคนไปล่ากระสือกันแถวนั้นอะเดี๋ยวจะไปตกที่ใครแบบเอาคนนี้จะเป็นกระสือคนนั้นจะเป็นกระสือมันจะเกิดกระแสล่าแม่มดหรือเปล่า

ก็ไม่รู้ไงเผื่อเขาไปล่ากันอะไรอย่างนี้นะคะ